เรื่องนี้เป็นเรื่องของวิญญาณ
อาจจะไม่เรียกว่าผีเพราะว่าเป็นวิญญาณของน้อง
เป็นวิญญาณของคนในครอบครัวซึ่งตายจากไปนานแล้วนะคะ
ร้อยวันทางญาติก็เลยทำพิธีสิทำบุญร้อยวันให้
แต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยนะมาแฝงร่างพี่
แล้วก็พูดคุยกับญาติด้วยความโศกเศร้าว่า

ไป
โย สัมโพธิมุต เอเตนะสัจวัชเชนะ
พี่น้องกอดกันกลมเลยค่ะ
แล้วบรรยากาศพระท่านสวดอย่างนี้
สวดแบบไม่หยุดเลยระงมเลยเสียงพระ
ปัจจัยมันควบรวมหมดให้ได้รู้สึกในทางความเชื่อนะเนี่ย
มันดูน่าขนลุกเหมือนกันและนี่นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่จัดขึ้นในงานทำบุญร้อยวันของการจากไปของคุณน้ำตาล
น้ำตาลเป็นผู้วายชนนะคะ แต่เขาหายไปจากหายกันไปร้อยวันถึงตามกำหนดความเชื่อก็ถึงต้องมาทำพิธี แต่ระหว่างที่พระกำลังสวดนี่แหละค่ะ ครับ เออ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคือน้ำตาลคือน้องสาวคนที่จากไปอะ
ก็พูดง่ายเหมือนวิญญาณมาเข้าสิงร่าง

แล้วน้องน้ำตาลก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะทางเขาอะ
ทางฟ้าทางสวรรค์ให้มาแป๊บเดียว

ญาติญาติก็ถามว่าเป็นยังไงสบายดีไหม
น้องน้ำตาลบอกสบายดีไปอยู่ในสวรรค์
สบายดีแต่ว่าไม่รู้จักใคร

ก็เลยร่ำลากันร้องห่มร้องไห้กันแบบนี้นะคะ
ทางญาติญาติเนี่ยก็เลยอะพาร่างของพี่สาว
มานั่งที่โซฟาพูดคุยกันค่ะ
แล้วแต่ละคนนะคะก็บอกว่าไม่ต้องห่วงกับน้ำตาล
ถ้าไปดีแล้วก็ขอให้ไปให้ดีไม่ต้องห่วงทางนี้
เขาว่ายังไงอีกไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ไปอยู่นี่ เขาไม่อยากไปเลย
อยู่บนฟ้าแล้ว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
คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครอบครัวเขามีความรักความผูกพันนะ

พอมันเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้นเนี่ยโอ้โห
เขาก็ยิ่งเชื่อว่าน้องเขามาจริง
ถูกต้องมาสื่อสารมาบอกมากล่าวนะคะ
ซึ่งพี่น้องคู่นี้เขาสนิทกันมาก
แล้วน้องเนี่ยก็จากไปก่อนในวัยที่ยังไม่ได้เยอะอะไรเลย
แต่ถ้าอธิบายตามความแบบว่าเชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยในเรื่องของจิตผูกพัน
มันก็เป็นไปได้ที่เขาจะคิดว่าเอออยู่เหมือนมีวิญญาณของน้องสาวมาเข้าสิงร่างเขา

ในเรื่องของความคิดความผูกพันในเรื่องของจิต
ก็เลยทำให้พูดออกมาจินตนาการออกมาก็มองกันได้หลายแง่มุมนะคะ